ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา
ประเทืองพ้องมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้
ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล
ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัยบาน
ยามคำลงโพลเพลถ่ายเทประภา
ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล
มีแต่ความมืดมน อับจนลวงมา
เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำ
นำให้รื่นฤทัย
ค่ำลงแล้วราตรีใหม่
เคลื่อนมาพาใจให้ชื่นชื่นเชย
ยามรุ่งแสงที่ว่างาม
เรื่องอารามวิไล
โลกเริงสำราญปานใด
หมู่มวลพันไม้ดอกใบ บาน
ครั้นเมื่อยามแสงเดือนส่อง
ราตรีพงสำราญ
หมู่ดาววับวามงามตระกา
โลกเป็นสถานชื่นบานใจ

ลัวมืดมัวแสงสี แสนเปลี่ยวในฤดีสุดที่อะไร
มีแต่ความมืดมน อับจนดวงใจ
คอยคืนไม่งามแท้ที่จริงนั้นยาม
ค่ำนำอย่างเนื่องถึงยาม ค่ำลงแล้วราตรีตาม
โลกยิ่งสุดงามสมความชื่นชม